เรามาลุ้นกันสดนะครับทางเฟซบุ๊คไลฟ์
ในเวลาหกโมงเย็นโดยประมาณนะครับ

ก็จะเกิดขึ้นที่อาคารสำนักงานไทยรัฐ

ทีมชาติไทยจะได้เจอกับบรรดายอดทีมนะครับต่างทวีป
แล้วก็อีกหนึ่งชาตินะครับที่เราเคยเจอมาแล้ว
ก็คือสหรัฐอรับเอมิเรตนะครับอันดับเจ็ดสิบสามของโลกในทวีปเอเชีย

สำหรับทีมไทยจะได้เป็นทีมวางในฐานะเจ้าภาพนะครับ
ก็จะเตะเป็นคู่ที่สองของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที

แล้วก็จับขึ้นมาสองทีมแรกที่ผมบอกสองทีมแรกก็อยู่คู่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็หนึ่งลูกที่เหลือในโถก็จะเป็นคู่ที่เจอกับไทยในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีครับ
สำหรับผู้ชนะนะครับของวันที่ ยี่สิบสอง ครับก็จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเป็นคู่ที่สอง
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนผู้แพ้นะครับผู้แพ้จะเล่นเป็นคู่แรกของวันที่ ยี่สิบห้า
ก็เป็นเกมชิงอันดับสามในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีรูปแบบการแข่งขันก็เหมือนเดิมจากปีที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามการจับสลากฟุตบอลคิงส์ครับได้นะครับแบบสดๆทางเพจ เฟซบุ๊ก ของไทยรัฐตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีเป็นต้นไปครับ
โปรแกรมของทีมไทยหลังจากเสร็จศึก Kings Cup นะครับพูดคุยกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลก็เตรียมแผนแล้วว่าจะให้ไปเก็บตัวที่ยุโรปในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมครับ
ซึ่งเป็นช่วงก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกที่รัสเซียจะเริ่มขึ้น ก็จะไปเก็บตัวที่ออสเตรียนะครับ จะมีการอุ่นเครื่องกับทีมในแถบยุโรป หนึ่ง เกม
รวมถึงลงทีมหนึ่งครั้งกับทีมในแถบนั้นด้วยว่าจะเป็นสโมสรหรือว่าทีมชาติก็ตามนะครับเดี๋ยวต้องดูโปรแกรมอีกทีหนึ่งอย่างเป็นทางการ
ซึ่งทีมไทยก็สามารถหาเกมอื่นเครื่องได้สองเกม
ก่อนที่โทรเมนต์นะครับสำคัญที่สุดจะเริ่มขึ้นก็คือ
ที่สหรัฐอรับอิมิเรตซึ่งรายการนี้ทีมไทยก็เดิมพันเหมือนกันนะครับ
ครั้งสำคัญโค้ดเฮงวิยาลอกุลก็บอกนะครับว่า